มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเบรกนี้นะคะเคยได้ยินไหมณหน้ามือ เดี๋ยวนะ
แต่หน้าทองงงเขาแปะแค่ฝ่ามือเหรอ?
เขาแปะฝ่ามือคุณผู้ชมจากทองมาแปะหน้าเรามาแปะฝ่ามือสักหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตามนี่ไปเลยละกันนะคะ
ทุ่งทองแล้วก็ก้านตองทุ่งเงินสองสาวคนนี้งานรุมงานแน่นมากนะคะ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าความสามารถแต่อีกส่วนที่สำคัญคือมูเตลู
เดือนเมษายนนี้ตั้งใจจะทำบุญพระป่าค่ะที่บ้านเกิดตำบลโนนข้ออำเภอบุญทริกค่ะ
ตั้งใจที่อยากจะช่วยเหลือวัดในบ้านเกิดของตัวเองอยู่แล้วแล้วต้องเล่าแบบนี้คุณผู้ชม
พลังบุญเนี่ยมันเสริมให้เห็นในทันทีทันใดเพราะว่าแววมาว่าช่วงสงกรานต์เนี่ย
สองพี่น้องเขาคิวแน่คิวแน่นแล้วนะคะคิวงานเนี่ยแน่นแล้ว
เปลี่ยนจังหวัดที่เล่นในช่วงสงกรานทุกวันงานเยอะขึ้นมาก
รวมไปถึงจำนวนแฟนคลับก็เพิ่มขึ้นตามลำดับด้วย
ซึ่งพี่ดอกอ้อเขาบอกว่าส่วนหนึ่งแฟนที่มาจากแฟนละครไง
พี่ดอกอ้อเขาเล่นละครด้วยนะคะ
ก็มาติดตามผลงานของเธอเพิ่มด้วย
แล้วก็ขอกาดอกจันทร์เลยนะ
ลับความไปอีกหนึ่งอย่างก็คือพี่ดอกอ้อเนี่ยแกเพิ่งไปลงหน้ามือมา
ไม่ใช่นะหน้าทองนะคะเป็นนะหน้ามือคุณผู้ชม
ช่วยเสริมเรื่องการงานหยิบจับอะไรก็ปังไปซะหมด

แต่พอไปแล้วมันก็ได้ดั่งใจที่เราแบบ เห็นค่ะ
เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น อาจจะไม่ได้จับต้องได้
แต่เราสามารถรับรู้ได้นะคะ
นอกจากเราสายมูแล้วยังมีการแบบว่าสวดมนต์ปฏิบัติภาวนาถือศีลด้วยนะคะ
ไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้ตรงนี้จะมูอย่างเดียวก็ไม่ได้
มันก็ต้องบวกกันต้องช่วยกัน
อันนี้พูดถูกนะจ๊ะทำงานก็ต้องทำมาหากินด้วย
ส่วนเรื่องมูเตรูนั้นเป็นเรื่องของใจ ค่ะ
เสริมกันดวงกันอุ้ยแต่ลายมือแกสวยเหมือนกันนะน่ะ